คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวปัญหาความทุกข์
ความเดือดร้อนของชาวบ้านตำบลห้วยไผ่หน่อยค่ะ

มาประท้วงที่สารวาการจังหวัดอุบลราชธานี
ขับไล่ออกจากพื้นที่ทำกิน
ทั้งที่พวกเขานั้นทำมาหากินอยู่จุดนี้มานานแล้วค่ะ
โดยชาวบ้านสามหมู่บ้านในตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีนำโดยผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่บ้าน
นะคะมายื่นหนังสือถึงนายสริตวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัด
อุบลราชธานีให้ช่วยเหลือหน่อยในกรณีที่นายนคริน
สุทัศโตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มมาแจ้งความดำเนิน
คดีกับชาวบ้านในฐานบุกรุกยึดครองที่ดินก่อสร้างที่
อยู่อาศัยแพ่วถางป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมนำหนังสือ
นั้นมาขับไล่มาติดแจ้งให้ผู้บุกรุกหรือถอนสิ่งปลูกสร้าง
พืชไร่ออกไปจากเขตอุทยานภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้
ถ้าหากไม่ทำตามคำสั่งก็ต้องจ่ายเงินค่าลื้อถอนให้
กับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าทำการรื้อถอนด้วย โดยเรื่องนี้
นะคะนายธิรเกียรติแก้วใสผู้ใหญ่บ้านท่าลงได้เล่าถึง
ปัญหาที่ชาวบ้านต้องลุกขึ้นมาร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยตั้งรกร่างหากินอยู่พื้นที่ริม
แม่น้ำโขงมานานหลายชั่วอายุคนชาวบ้านบางส่วนก็มี
เอกสารครอบครองที่ทำกินก็คือสคหนึ่งซึ่งราชการออก
ให้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นู่นนะคะก่อน
ที่จะมีการประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติดงภูโหลน
และอุทยานแห่งชาติผาแต้มด้วยซ้ำไปจนกระทั่งรัฐ
บาลมีนโยบายทวงคืนผืนป่า เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเอกสารภาพ
ถ่ายว่ามีบางพื้นที่ที่ไม่มีสภาพทำกินของชาวบ้านทำ
เกิดข้อพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่อุทยานกับชาวบ้าน
มาโดยตลอดแล้วก็เลยกลายเป็นว่าชาวบ้านนั้นเป็นผู้บุกรุก
ทีนี้ค่ะเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานายพุทธิ
พงศ์วรพฤกษ์รองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผน
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เข้ามาชี้แจง
กับชาวบ้านนะคะบอกว่ารัฐบาลมีนโยบายจัดที่ดินทำกิน
แก่ราศดรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติภูดงภูโล
นซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกับอุทยานผาแต้มนี่แหละโดยทำการ
กำหนดแนวเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มใหม่ทำให้รุกล้ำ
เข้ามาในเขตของชาวบ้านที่เขาครอบครองอยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะเรื่องนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดคือนายสุภสิทธิ์
กเจริญยศได้พูดคุยได้อธิบายหลังจากที่รับเรื่องร้อง
เรียน บอกว่าเบื้องต้นจะมีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบ
ค่ะ โดยให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาลงดูข้อเท็จจริง
ในพื้นที่ภายในสิบห้าวันระหว่างนี้ห้ามชาวบ้านขยายพื้นที่
การครอบครองจนกว่าจะได้ข้อสรุปจากคณะกรรมการที่ทาง
จังหวัดนั้นตั้งขึ้นมา ส่วนชาวบ้านที่มีเอกสารสิทธิ์ในการ
ครอบครองทั้งสคหนึ่งและนสสามเนี่ยจะต้องมีการมาออกเอก
เป็นโฉนดนะคะที่ต้องการที่จะออกเอกสารเป็นโฉนดเนี่ยกรรมการก็จะดำเนินการตรวจสอบก่อนที่จะส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการฝ่ายเลขานุการโครงการจัดทำที่ที่ทำกินให้พิจารณาลงความเห็นเพราะว่าเป็นอำนาจของฝ่ายนโยบายที่จะดำเนินการต่อไป